ใกล้จะหมดปีเต็มทีแล้วนะคะสำหรับปีรากาหรือว่าปีไก่นี้
บคันหรือเปล่าในวงการบันเทิงจะบอกเลยว่าไม่ใช่
ไก่จิกเนื้อคู่มาให้ก็มีอยู่หลายคู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าสละโสดกันไปเป็นแถวเลยนะคะ
ส่วนจะมีคู่รักคู่ไหนบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนรับต้นปีด้วยงานวิวาสุดหรูของอดีตนักร้องบอยแบนเชนธนา
หอบสินสอดสุดอลังการมูลค่ากว่า๑หกสิบแปดล้านบาท
ไปสู่ขอเจ้าสาวนอกวงการเจมส์กันนิกา
เข้าสู่ประตูวิวาตามประเพณีทั้งไทยและจีน
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่เวอร์วังในทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งที่เจ้าสาวหอบไปถึงแปดชุด
เพื่อบินลัดฟ้าไปถ่ายไกลถึงประเทศสเปน
ตามมาด้วยเรื่องของเรือนหอเจ้าบ่าวก็ทุ่มงบ
ไม่อั้นกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทในการสร้าง
นี่ยังไม่รวมกับงบตกแต่งอีก ยี่สิบ ล้านบาทนะจ๊ะ
ตามมาด้วยคู่ที่ทำเอาตะลึงทั้งวงการบันเทิง
ชนิดที่ตบปากขาเมาว่าเขาไม่แมนจนปากเจอไปเลย
สำหรับพิธีกรหนุ่มอันภูวนาศ
ด้วยการควงแฟนสาวจ๋าอลิสาเข้าพิธีสมรสตามศาสนาคริสต์
ส่วนเรื่องสินสอดที่หลายคนจับตามอง
เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของทิฟฟานี่โชว์พัทยาทั้งคู่
โชว์แค่แหวนเพชรแทนใจที่นิ้วนางข้างซ้ายฝ่ายหญิง
ไม่มากไม่น้อย ห้ากรัตเบาๆ
และเพื่อเป็นการย้ำถึงความแมนของตัวเอง
ด้วยการเสกทายาทคนแรกเข้าท้องภรรยาได้สำเร็จ
ซึ่งตอนนี้มีอายุคันได้กว่าสี่เดือนแล้วล่ะค่ะ
ตามมาด้วยคู่รักที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่น้อย
กว่าจะได้ลงเอยกันสำหรับนิวเคลียร์เพชรจ้า
เรื่องของความอลังการไม่แพ้สองคู่ที่ผ่านมาค่ะ
จัดงานฉลองมงคลสมรสกับบรรยากาศชวนฝัน
แบบฉบับเทพนิยายตามความชอบของเจ้าสาวเขาล่ะค่ะ
ส่วนเรื่องของทายาทตอนนี้ทั้งคู่ก็รอลุ้น
และใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยด้วยอีกแรงจ้า
ส่วนคู่นี้ก็พิสูจน์เส้นทางรักอยู่ไม่น้อย
เพราะกว่าจะลงเอยใช้สถานะสามีภรรยา
ก็เคยถอยห่างกันคนละก้าวอยู่เป็นปี
ก่อนจะกลับมาสารสัมพันธ์และจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวา
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มฟลุ๊กจีระ
ที่มาร่วมงานกันเฉียดพันคนเลยทีเดียวค่ะ
จนฮอดมื้อนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า

หลายคนก็ส่งข้อความมาแบบว่าดีใจนำ

ก็ขอบใจหลาย ๆ ที่ว่าติดตามมาตลอดเด้อ
ตามไปแอวเหนือกับงานวิวาสไตล์ล้านนา
ของคู่รักนักร้องนิวนพัดศรและเป๊กเปรมมณัฐ
ที่เข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ
ประเพณีชาวเหนือบ้านเกิดของฝ่ายหญิง

ซึ่งแขกที่มาร่วมงานต่างก็จัดชุดกันมาประชัน
แบบที่ไม่มีใครยอมใครกันเลย
ปิดท้ายงานฉลองวิวาส่งท้ายปีรกา

เพิ่งจะควงแขนกันฉลองมงคลสมรสไป

ท่ามกลางแขกเรือมาร่วมแสดงความยินดีกว่า สามพัน คน

ฝ่ายชายขอเก็บเป็นเรื่องภายในครอบครัว
เพียงแค่ว่าแหวนเพชรที่มอบให้เจ้าสาวนั้น
ไม่มากไม่หมายแค่ สี่จุดหนึ่ง กรัฐเท่านั้นเองค่ะ
มันดีดีทุกคู่เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว
แล้วก็เทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้

มีเบบีไวทุกคู่เลยนะคะใช่แล้วค่ะ